คุณเป็นครูแล้วนักเรียนเนี่ยไม่ทำการบ้านมาส่งคุณจะลงโทษ คุณจะลงโทษเด็กยังไง
ก็เรียกมาถาม อ่า อืม เออ ตักเตือนไปสอนไป
คุณครูที่นครนายกท่านหนึ่งค่ะนักเรียนไม่ทำการบ้านมาส่ง
แบมือมา นี่แน่ กี่ที
กี่ทีฮะ แปดสิบหก ครั้งอะ อุ้ยเกือบร้อยเลยนะ
ตีมือเด็กแปดสิบหกครั้งจนน้องร้องไห้มือแดงไปหมดเลยค่ะ
สาเหตุก็คือว่าไม่ยอมทำการบ้านมาส่งก็เลยต้องลงโทษแบบนี้
เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะจะมีการเรียกผู้ปกครองแล้วก็คุณครูที่ทำโทษเด็กมาพูดคุยกันด้วย
เพราะว่าผู้ปกครองเป็นคนเอาคลิปนี้ไปลงแล้วเห็นไหม
แค่เด็กไม่ได้เอางานไปต้องตีกัน แปดสิบหก ครั้งจนเด็กร้องไห้ขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วคุณเห็นไหมว่าเขาไม่ได้ใช้มือตี ใช้ไม้ตีไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ แปดสิบหก ครั้ง เออใช้อะไรตี
มือบวมเลยแล้วไม่ใช่คนเดียวที่โดนนะเป็นสิบคนนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนนี้เลยนะคะเป็นโรงเรียนมัธยม
ครูที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าตกใจเหมือนกันแล้วก็เสียใจมาก
จริงแล้วอยากให้ผู้ปกครองที่ลงคลิปนี้มาสอบถามความจริงก่อนจะเอาไปโพสต์
ซึ่งคุณครูเล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมาสอนนักเรียนชั้นมสองแทนครูอีกคนที่ลาป่วย
ครูคนนั้นเนี่ยสั่งการบ้านให้เด็กทำมาส่งสี่สิบสามข้อ
ถ้าใครไม่ส่งงานต้องถูกตีข้อละสองที ก็คือบอกเอาไว้แล้วอะ โอ้โห
ทีนี้ปรากฏว่ากลุ่มเด็กที่ถูกลงโทษไม่ทำการบ้านมาส่ง
ก็เลยเอาไม้เรียวตีเข้าไปที่มือตามกฎกติกาที่ตกลงกันไว้

ไม้เรียว คือไม่ได้ตีก็ตีอย่างที่เห็นในภาพ แต่คือไม่ได้ตี

เด็กหญิงที่ถูกทำโทษก็บอกนะคะว่าไม่รู้เรื่องกติกานี้เลย
อะไรจะตีสองทีต่อหนึ่งข้ออะไรไม่รู้เรื่องเลย
เจ็บจนร้องไห้นั่นแหละก็เลยเอาเรื่องนี้กลับ
เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังส่วนเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าครูบอกไปแล้วจริงๆค่ะ
วันนี้ใครไม่ส่งงานต้องถูกลงโทษ

ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปก็เป็นนักเรียน
เขาบอกว่าที่เขาถ่ายคลิปเพราะเขาอยากแกล้งเพื่อน

ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันออกมาเป็นเรื่องประเด็นบานปลายแบบนี้เลย
อย่างที่บอกนะคะว่าเดี๋ยววันนี้โรงเรียนจะมีการเชิญทั้งคุณครู
ที่อยู่ในคลิปแล้วก็ผู้ปกครองของเด็กที่ถูกตี

แล้วก็ถ้ากลับไปดูเนี่ยผู้ปกครองท่านนั้นลบคลิปนี้ออกไปแล้ว